ดูเรื่องเบากันบ้างปิดท้ายข่าวเช้าหัวเขียวนะคะ
แต่ย้ำว่าแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมแต่ละท่าน
เป็นเรื่องของการขุดทองขุดทองของญี่ปุ่น
นี่เป็นความเชื่อเขานะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีหลายคนสงสัยว่า
ขุดมาแบบนี้และใช้มือด้วยแล้วเป็นโพรงใหญ่ขนาดนี้ยี่สิบปี
อะไรที่ทำให้ทีมขุดทำงานได้อย่างต่อเนื่องถึงยี่สิบปีเนี่ยนะคะ
หลังจากที่อยู่ที่นั่นนานแล้วแหละ ไปตามเรื่องนี้ให้ต่อ
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านแก่งประลอมตำบลไซโยก
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีจุดที่ทั้งสามคน
ก็คือทีมขุดเนี่ยได้ช่วยกันขุดหลุมหาสมบัติ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนายบุญส่งมะนาวทองเป็นหนึ่งในทีมขุดนะคะ
ก็เล่าหนึ่งเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าครั้งที่คุณนฤทธิ์มุดเข้าไปในหลุม
คือนักข่าวของเราเนี่ยนะคะมุดเข้าไปในหลุมและไปเจอตุ๊กแก่
คุณบุญส่งบอกว่านั่นไม่ใช่ตุ๊กแกธรรมดานะนั่นเป็นตุ๊กแก่ผีของปู่โสม
กระโดดเข้ามาทักทายเท่านั้นเองในหลุมจริงจริงแล้วเนี่ย
มันมีสัตว์หลายอย่างอยู่ในนั้นแล้วก็เล่าให้ฟังทันทีเลย
คุณบุญส่งบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะ
ตัวเองกำลังจะมุ่งมั่นขุดหาสมบัติอยู่ในหลุมนั่นแหละไปเจอกับจงอาง
ตัวใหญ่เลยยาวสามเมตรนอนขดอยู่ในหลุมส่องไฟฉายไปเจอ
งูจงอางฉกเข้าที่ข้อเท้าแน่นอนตายแน่นอนตัดสินใจต่อสู้ค่ะ
ตัวไปด้านหลังจับหางูจงอาง
งูหมดแรงแล้วก็ตายในที่สุดซึ่งตอนนั้นขณะที่ขุด
ไม่มีอาหารกินก็เลยยกมือขึ้นไหว้
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของงูตัวนี้ไปเป็นอาหารประทังชีวิตนะ ระหว่างที่คิดระหว่างที่กินนะคะ
ขออภัยนะคะเอางูขึ้นมาแล้วมาประกอบอาหาร
ระหว่างที่กำลังกินอยู่คิดย้อนไปว่าปู่โสม จะถวายงูจงอางตัวนี้
เพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของทีมขุดว่าจะผ่านไปได้หรือไม่
และสิ่งที่ผ่านมาทำให้ปู่โสมมอบรางวัลเป็นเนื้องูจงอางจึงทำให้อยู่รอดมาได้ค่ะ
เชิดพงศ์พรมดีเจ้าของที่ดินจุดนี้ที่เขามีการขุดกัน
หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวการขุดหาสมบัติเป็นข่าวดัง
บอกคุณนฤทธิ์นักข่าวของเราบอกอีกครั้ง
เรื่องอาถรรพ์ได้พบเจอมานั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่ได้เกิดจากอาการเพี้ยนหรือตัวเองเป็นบ้าเป็นหลอนยาแต่อย่างใด
พร้อมกับฝากไปยังคุณผู้ชม ทางไทยรัฐทีวีด้วยว่าถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์นะ
ถ้ามาที่บ้านตัวเองเพื่อพิสูจน์ยินดีเลยเปิดบ้านต้อนรับมานอนพักค้างดูสักคืน
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เป็นเรื่องจริงนะใครโอ้มันยังมีอะไรอีก เยอะ ครับ ครับที่พูดพูดกันเนี่ยน้องๆเล่าให้ฟังเนี่ยก็

สติสัมพัญญะยังครบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ท้ายบอกว่าเรื่องราวอาถรรพ์มันไม่ได้หมดแค่นี้
ทำมายี่สิบปีมันเยอะมากเล่าทั้งวันก็ไม่จบบอก
มีตอนต่อไปเดี๋ยวติดตาม วันพรุ่งนี้นะคะคุณลุงเชิดพงศ์บอกว่า
จะมาเล่าให้คุณนฤทธิฟังนักข่าวของเราฟังเกี่ยวกับเรื่อง
งูเห่าห้าตัวที่เก็บมาเลี้ยง คุณลุงเชิดพงศ์บอกว่า
มาเลี้ยงตั้งแต่มันเป็นตัวเล็กเล็กเลยนะและคุณลุงเชิดพงศ์
ลักษณะคล้ายแฮรี่พอตเตอร์เลยก็คือสามารถติดต่อกับงูได้
คุยกับงูได้ตอนนี้พวกมันยังคงอยู่รอบๆพื้นที่ที่มีการขุดหาสมบัตินี่แหละ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณนฤทธิ์บอกว่าเดี๋ยวเขียนให้เรามาอ่าน
เล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ